เมื่อวานนี้ที่เห็นความพยายามของหัวขโมย
ที่มันเอาโอ่งขึ้นหลังรถมอเตอร์ไซค์อะ ใช่ฮะ

คุณผู้ชมครับล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้ว
แล้วก็กำลังแกะลอยนะฮะจากการโพสต์ขายโอ่งในเฟซบุ๊คครับ
นายสลาวุฒินะครับสุพนัทอายุสี่สิบปี
ถูกตำรวจภูทรเมืองอ่างทองเนี่ยจับตัวได้นะครับ
พร้อมของกลาง เป็นโอ่งมังกรฮะ
โอ่งมังกรหกใบแล้วก็มีโต๊ะอาหารที่ทำจากไม้อีกหนึ่งตัวด้วย
คือถูกนำตัวมาสอบสวนนะครับขยายผลที่โรงพักเมื่อวานนี้
ตำรวจตามแกะรอยจากเฟซบุ๊คของนายสลาวุธ

ซึ่งเขาขโมยมาจากหลายพื้นที่นะครับ
เบื้องต้นในสารวุฒิสารภาพบอกว่าเขาร่วมกับเพื่อนเนี่ยชื่อมดนะฮะ
ที่ยังหลบหนีอยู่ตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามสถานที่ต่างตอนกลางคืน
พอเห็นเป้าโอ่งสวยถูกใจนะฮะ
ก็จะให้เพื่อนลงไปแบกโอ่งนะฮะแล้วมาซ้อนท้ายรถ
แล้วก็ขับรถหนีไปขี่รถหนีไป
จากนั้นจะโพสต์เฟซบุ๊กขายโอ่งเนี่ยราคาใบละ สองพัน บาทถึง สามพัน บาท

นอกจากนี้ยังขโมยโต๊ะอาหารที่ทำจากไม้เนี่ย
มาจากร้านข้าวต้มในตลาดอ่างทองด้วย
ตำรวจยังเปิดเผยอีกว่ามีผู้เสียหายเข้าแจ้งความนะครับ
รายที่สพวิเศษชายชาญแล้วก็สพเมืองอ่างทอง
แล้วก็สพมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยขณะนี้นะครับนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ส่งไปสอบสวนขยายผลแล้วจะดำเนินคดีต่อ
ผมถึงบอกว่าไอ้เฟซบุ๊กนั้นต้องตามต่อนะครับ
ว่าเคยไปขายให้ใครบ้างนะครับ
ด้านนายพัทรวุฒิตันติรุ่งเรืองอายุสี่สิบหกปี

เป็นเจ้าของโอ่งน้ำที่ถูกขโมยบอกดีใจเหลือเกิน
ได้โอ่งเก่าแก่ คืนฮะ ไม่ไม่ไหว คุณยกได้ไหม เนี่ยคุณยกไอ้นี่ได้ไหม
หลังดังก๊อบเลยนะแล้วไอ้หมอนั่นมันยกเฉยเลยเหรอ

พลังมาจากไหนเนอะ เพราะว่าขายมาแล้วหลายใบ
คือโอ่งเนี่ยพี่ก็บอกที่มันเก่าแก่เนี่ยมันมีค่าต่อจิตใจ
คือมันเป็นโอ่งที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ
ส่วนโอ่งน้ำเนี่ยที่ยังเหลืออีกสองใบเขาทำไงรู้ไหม
เมื่อก่อนผมเคยแนะนำให้คุณผู้ชมล่ามถังแก๊สตอนถังแก๊สหายบ่อย
ตอนนี้ที่บ้านพี่เขาเขาเอาโซ่ล่ามโอ่งน้ำเรียบร้อยแล้วฮะ
แล้วโบกปูนด้วยนะโบกปูนที่ฐานให้มันยกไปยาก

มาไม่เจอโอ่งโอ่งเอาไปไม่ได้เดี๋ยวขันน่ะ
มันก็เอาขันไปได้เหมือน กันโจร แสบ ฮะ อืมเอาทุก อย่าง